ล่าสุดเจอแล้วค่ะแฟนใหม่คุณเจชนาทิพย์

คือเมื่อวานมีคนทักว่าเนี่ยคิดซองโดเมืองทองหรือเปล่าไม่จริงนะคะ
อะไรพูดให้เคลียร์หมายถึงว่าพี่แจ๊คกับคริสตองโดเมืองทองเนี่ยกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่า
ไม่จริงอันนี้มั่วมากจริงนะคะ
เช่นเดียวกับคุณเจชนะทิพย์แล้วก็น้องมุกดาค่ะ
คือนางไปทำรายการยูทูปแล้วไปเจอไปบ้านถ่ายรูปด้วยกัน
แล้วมีช็อตนึงที่เขาถามเพื่อนเขารายการเขามีผู้หญิงสามคน
เพื่อนถามว่านี่สเปคชอบผู้หญิงแบบไหนชอบแบบมุกดา

คนไหนแฟนเจนะ มีแต่คนอยากรู้ว่าใครเป็นแฟนผมไง ชอบผู้หญิงอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสเปคคุณเป็นแบบไหน พี่เจ พี่เจ อ่าไม่รู้ยังไงนะคะ แต่ดิฉันไปสอบ
ถามล่าผู้จัดการน้องหญิงก็อาจจะไปหวั่นนะคะ
น้องหญิงก็อีกคนนึงชีวิตมันก็เปลี่ยนได้นะคะ
เขาบอกว่าสนิทกันแหละเพราะว่าจริงน้องมุกดาเป็นมิสทีน
เวทีเดียวกับที่ใช่ก็ใช่ก็มิทีนเก่ามิทีนใหม่ไง

แล้วก็น่าจะสนิทกันล่ะค่ะแต่ว่าจะใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ต้องรอฟังคำตอบจากทั้งคู่กันเองดีกว่านะคะ
อืม ก็น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ มุกดานี่นาง
แค่ข่าวเมาส์ข่าวลึกก็ได้ ใช่นางเอกวิกหมอชิดนะจ๊ะคนนี้ค่ะ